คนหนึ่งชื่อคุณมังคลารัฐ

คนคุณทิพย์ปาริดา
อารยะฉัตตคุป
โอ้โหยากเลยถ้าวงวันนี้นี่ง่ายเลยนะ

คุณผู้ชมครับสองท่านนี้เป็นนางฟ้ากรกตเป็นเจ้าหน้าที่กรกต.
ถ้าดูสังเกตตอนที่นะครับ
แก่นำพักขึ้นไปจับเบอร์นี่นี่ยืนอยู่กันเต็มเลย
นะฮะสี่คนก็ทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งนะครับ
แล้วคุณค่าข่าวนี้อยู่ตรงไหนเบิร์ตเดี๋ยวจะหาว่าอะไรเบิร์ต
โอ้โหเอาแต่นะครับนางฟ้ากรกตมาให้ดู

รู้สึกดีมากนะคะวันนี้เห็นพักการเมืองมากันเยอะมากเลยค่ะ
ตื่นเต้นไหมครับ ก็นิดหน่อยค่ะ
ห่างหายบรรยากาศไปนานเนาะ ค่ะใช่ค่ะ ครับ
คุณทิพย์ปาริดาล่ะครับเป็นยังไงบ้างครับตอนอยู่บนเวที

ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นมากเลย
ได้เห็นนักการเมืองหลายคนบรรยากาศแบบนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็คึกคักเลยค่ะห่างหายไปนานจากบรรยากาศแบบนี้ค่ะ
ขอเชิญชวนคนไทยทุกคนนะคะรณรงค์ช่วยออกมาเลือกตั้งนะคะ
สร้างโลกใบใหม่ประชาธิปไตยด้วยกันค่ะ
นาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ
อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันเยอะนะคะ
รู้แล้วพี่เบิร์ตคุณค่าของข่าวนี้คือเชิญชวนให้คนไปเลือกตั้ง
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ เออ สิบสี่พฤษภาคม ค่ะ คุณทิพย์ปาริดาล่ะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับไปตามที่เธอบอกครับโอ้ยอึ้งกันไปหมดเลย

ชุ่มชื่นยัง สบายใจแล้วชุ่มชื่นเหลือเกิน